ใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะ
ยามสบตากับอายคนหล่อ
คนนี้หนูขอ คนนี้หนูมัก
อยากได้อยากได้

เดี๋ยวมารอลุ้นกัน

ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีงามมาก
เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท

และน้องลิลลี่ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท

หมดทุกคำเลยไม่ผิดเลยนะครับ
ที่เห็นโอกาสเพียงน้อยนิดแต่ก็ยังตั้งใจที่จะคว้าไว้และสุดท้ายคว้าไว้ได้จริงๆค่ะร้องได้แบบนี้รับแล้วสี่หมื่น
จากเพลงของเบลนิพาดานะครับ

เลยค่ะเก่งสุดๆเลย
ป้าเพ็ญเมื่อกี้เห็นบอกสงสารเหลือเกิน
ใช่ค่ะน่าสงสารมาก

คุณดีใจมากเลยดีใจสุดเลยค่ะ
ก็สมควรจะดีใจเพราะว่าได้สี่หมื่นแล้วพี่เพล

ปกติพี่เพลทำงานที่ ศรีราชาเนี่ยครับ
ดูแลคนแก่เนี่ยได้เดือนเท่าไหร่ฮะ

อาบน้ำให้คนแก่แล้วก็เช็ดเนื้อเช็ดตัว
แล้วก็ล้างจานล้างชาม
แล้วก็ถูบ้านกวาดบ้านหุงข้าว
แล้วก็อุ่นกับข้าวกับข้าวก็เขาซื้อที่สำเร็จ

ก็อุ่นให้เจ้าของบ้านทานด้วย
ให้เจ้าของบ้านทานก่อนแล้วก็เราทานทีหลัง ค่ะ
คืออยู่กับเขาเลยเรื่องกินอยู่ไม่ต้องเสียตังค์

โชคดีได้เจ้านายในบ้านดี
ส่งกลับบ้านหมดเก้าพันเลยไหมคะพี่เพน
ก็แม่หมอบาคันก็ได้เก็บสอง

โทรบอกว่าลูกพอมีตังค์ส่งให้แม่อยู่ไหม

บางครั้งก็ไม่พออะสามพันก็ไม่พอ สามพัน ค่ะ

กินกับเขาเลยขอให้อิ่มก็พอ

เพราะว่าหนูจะเป็นเด็กที่อยู่ในโครงการ

ก็แม่ให้ไปเท่าไหร่ก็เหลือกลับเท่านั้นแล้วก็ไปหยอดกระปุกออมสินค่ะ แล้วพอโตขึ้นมาตอนดังใหม่ๆที่ประหยัดสุดๆเลยคือเก็บเงินซื้อบ้านให้แม่ ค่ะ
อืมก็ไม่ออกจากบ้านเลยค่ะกลัวว่าออกปุ๊บเดี๋ยวก็ต้องมีค่าใช้จ่าย คือออกไปต้องใช้จ่ายแน่
ใช่ค่ะก็อยู่แต่ในบ้านกับออกคอนเสิร์ตนั่งบนรถเข้าบ้านนั่งบนรถเข้าบ้านจนเราสามารถรู้ตัวอีกทีก็คือสามารถซื้อบ้านได้แล้ว ซื้อบ้านใน

โอ้โหตบมือให้หน่อย
พอมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่ดีมีรายได้ที่ดีเข้ามาก็ต้องรู้จักใช้ด้วยรู้จักเก็บ
เพราะว่าวันหนึ่งเมื่อโอกาสนั้นไม่มีเนี่ยถ้าไม่มีเก็บเอาไว้เนี่ยก็จะไปร้องเรียกร้องจากใครไม่ได้

คิดเหมือนคุณป้าว่า ถ้าวันหนึ่งไม่ดังขอเรามีบ้านมีรถเราก็สามารถทำอาหารกินได้แล้ว ครับ ถู

ยามมีก็ต้องเก็บ ดีมากเลยนะครับ
ยิ่งดีเข้าไปอีกณตอนนี้คือมีแล้วก็มาแบ่งปันมาแบ่งปันในรายการของเรา
แค่ตอบรับว่าจะมาในช่วงร้องได้ให้บุญเนี่ยก็ชื่นใจมาก
แล้วตอนนี้แข่งไปแล้วคุณป่ามีเงินสะสมไปสี่หมื่นเพลงหน้าเท่าไหร่ฮะ เพลงหน้านะครับนั่นก็คือเพลงที่สี่เพลงนี้หกหมื่นบาท ค่ะแต่มีข่าวจะแจ้ง ข่าวร้ายคือตัวช่วยหมดแล้ว นะครับก็ต้องมา ค่ะ
จะได้มีโอกาสได้ช่วยป้าเพ็ญเขาเยอะ
ถ้าอย่างนั้นอินโทรเพลงที่สี่นะครับ

เป็นไงคะ หนูเล่นเป็นน้องนางเอก เอ็ม วี ค่ะเพลงนี้
ในเพลงนี้นะ ใช่ค่ะ
เพลงอะไรคะ เยเยของพี่อ๊อฟดอกฟ้าอาสยามค่ะ
ร้องได้ไหมเจนนี่ ร้องได้แต่ว่าคำมันจะ ลิ้นพันเลยล่ะค่ะ
ตอนหนูร้องบนเวทีค่ะมันยากซึ่งอันนี้ร้องจำเนื้อได้ไหมจำได้
ผิดเลยแม้แต่คำเดียว ก็คือต้องร้องให้ชัดด้วย ร้องให้ครบ
อยากให้ทบทวนและตรึกตรองถ้าไหว ค่อยเล่น
รู้สึกแบบมันกระทบใจมันตรงกับชีวิตของเรา
ก็เลยอยากช่วยให้ถึงที่สุดแต่ถ้ามันกดดันมาก
เกินกำลังมากมันก็จะทำให้เราเหนื่อยและ
และเศร้าเมื่อมันผิดหวัง แต่มันมีอีกทางเลือกหนึ่ง
คือหยุดหยุดไม่ต้องร้องแล้วรับสี่หมื่นไปเลย
ทางเลือกนั้นป้าเพลเห็นว่ายังไงบ้าง?

ก็น้องเขาตัดสินใจยังไงก็ป้าพี่ก็ตามไป
เพลเคารพในการตัดสินใจของเจนนี่และลิลลี่

งั้นพี่เป๊กถามก่อนว่าเพลงนี้ถ้าสมมุติว่าจะเล่นใครจะเป็นคนร้อง
พี่เจนนี่แต่ตอนนี้เราก็ไม่รู้นะคะว่าเจนนี่จะตัดสินใจยังไงนะคะ
ก็อย่างที่ป้าเพลบอกเลยว่าเคารพการตัดสินใจค่ะ
เกมจะไปต่อหรือเกมจะหยุด

มาถึงเพลงนี้ครับเพลงที่สี่มีมูลค่า หกหมื่นบาทนะครับ
ถ้าหยุดก็ได้สี่หมื่นบาทถ้าสู้ต่อมีสิทธิ์ลุ้นหกหมื่น
แต่ถ้าร้องผิด สี่หมื่น เหลือ สองหมื่น บาท
เจนี่ครับ ในเพลงนี้ สู้หรือหยุดครับ
สู้หรือหยุดครับ
หนูไม่มั่นใจในเนื้อร้องแต่หนูก็สู้

ขอบคุณครับ
เอาละครับคำถามเดียวจบเลยนะครับเพราะว่าตัวช่วยไม่มีแล้ว
น้องบอกว่าน้องไม่มั่นใจในเนื้อร้อง

หนูเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยปฏิเสธงานหรือว่าโอกาสอะไรเลย
ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต
แม้กระทั่งในวันที่หนูมีงานทำอยู่แล้วสามอย่าง
แล้วมีดันมีงานที่สี่ติดต่อมาให้ไปทำ

คืออะไรก็ได้ที่เราคิดว่า
ถ้าเราทำแล้วมันมีโอกาสดีกว่าเดิม

เพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่
เพลงมาครับ

แค่อยากให้รู้ว่าถ้าผู้หญิงไม่รักจริง
ก็ไม่ยอมให้หมากิน ให้มันเย่เย่ เย่

แต่ที่ให้และพอใจมันรัก
แต่เธอมาทำฉันอกหักทำฉันเสียหลัก
และบอกใครว่าฉันง่าย

ที่เล่นจนเบื่อแล้วก็โยนทิ้งไป

แต่ความจริงแค่หลอกฝันก็แรงมา

และเห็นมาเป็นเจ้าชาย แค่
รักจริงก็ไม่ยอมให้มากินให้มันเย้
ถ้ามันรู้ว่ารักแล้วจะทุกเทก็ไม่เย
ไปแล้วต้องเสียใจ
ต่อจากนี้พอกันทีไปให้บาย ไปรักกันในสาใจ